เปิดปากกับภาคภูมิ มีหมายถึง
บ้าน แม่ก็ตีรถจากอยุธยาลงไปที่อุดรหาเขาเขาก็บอกว่าแม่ยามันเยอะนะหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเม็ดมันคือโทษประหาร
พ่อเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดบุหรี่ก็ไม่ดูด
ถ้าเต็มที่ก็คือกินเหล้าอาจจะให้พูดตรงตรงอะ
เราทำงานอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาตลอดมาอยู่ที่โรงงานนี้ตั้งแต่ปี สี่แปด
เพิ่งจะกลับไปอยู่บึงกาฬเดือนมิถุนาปีหกห้าเอง
แล้วพ่อจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดได้ยังไงไม่เคยแตะไม่เคยอะไรเลย

วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่ผู้ชายคนหนึ่งครอบครัวบอกว่า
คดียาเสพติดเนี่ยเป็นยาบ้าจำนวนเยอะนะฮะ

เหตุการณ์เนี่ยความจริงมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น สองสามปี
ที่ผ่านมาแล้วแล้วเพิ่งมามีหมายจับในช่วงต้นปี
หกห้า แล้วเขาก็ถูกจับกลุ่มไปนะครับ
แต่ภรรยายืนยันว่าสามีไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ไม่ได้ค้ายาเสพติดตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
อยู่ในการฝากขังอยู่นะฮะเป็นผู้ต้องหาในคดีอยู่
ก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรม
แล้วทนายโนบิก็เข้ามาช่วยเหลือทางด้านคดี

ร้องขอความเป็นธรรมทางกระทรวงยุติธรรม

เราจะพูดคุยกันว่าตกลงแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันเป็นยังไง แขกรับเชิญในรายการนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้สี่ท่านนะฮะ ภรรยาของผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนะครับ
คุณวาสนาโปวังสา ลูกสาวคือคุณพิมรดามหาพิมพ์นะฮะ
และแน่นอนครับอีกสองท่านนะครับก็คือทนายโนบิทนายกฤษดาโลหิตดี
แล้วก็เฮียเปี๊ยกนะครับเจ้าของเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วย
คุณพานุมาตรจิตวสินกุลนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสี่ท่านครับสวัสดีครับ
เฮียเปี๊ยกนะฮะอยู่ทางด้านนี่ฮะเสือกั๊กทนายโนบินะครับ
น้องพิมลูกสาวนะครับแล้วก็คุณวาสนานะครับ
ภรรยาของคุณสุวรรณโปวังสา คุณสุวรรณอายุสี่สิบกว่าเนาะ ครับ เรื่องราวต่างๆมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเดี๋ยวคงต้องคุยกันก่อนทางภรรยากับลูกสาวนะครับคนที่อยู่กับคุณคุณสุวรรณ สี่สิบสองค่ะ
แล้วก็ รู้เรื่องรู้ราวต่างดีที่สุดเนี่ยเพราะว่ามีช่วงเวลาเกิดเหตุที่ตำรวจไปจับ
สุดท้ายเวลาผ่านมาจับนั่นหมายถึงจับยาบ้านะใช่ค่ะอ่า
ว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอยู่กับคุณวาสนาใช่ไหม
ก่อนที่จะไปถูกจับโดยหมายจับเนี่ยตอนที่มาอยู่ที่บ้านที่บึงกาล
อ้าวเล่าให้ฟังหน่อยฮะเอาเอาวันที่เกิดเหตุก่อนคือวันที่ตำรวจไปจับคุณสุวรรณที่บ้านเนี่ย
คือวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาปีหกหกต้นปีนี้เองใช่ค่ะ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไม่กี่วันนะฮะอยู่บ้านที่บึงการใช่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดมีนาคมหกสี่ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับก็ คือถ้าเราดูจากบันทึกจับกลุ่มนะครับ ก็คือมีการ ครับ
รับแจ้งว่าเมื่อวันที่เจ็ดมีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลาสิบหกนาฬิกาเนี่ย
จับกลุ่มได้ทราบว่าจะมีการรับลอกส่งมอบยาเสพติด
บริเวณท้ายหมู่บ้านนนยาง ตำบลกุดสะ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
จึงได้ซุ่มดูที่จุดเกิดเหตุ
ต่อมามีชายไม่ทราบชื่อสกุลขับขี่จักรยานยนต์ยี่ห้อ
ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินทะเบียน หนึ่งกคสามเก้าเจ็ดศูนย์ พระนครศรีอยุธยา
ขับมาโดยมีวัตถุนะครับมีวัตถุบางอย่างลักษณะเป็นก้อนบรรจุ
อยู่ในกระสอบวางอยู่ที่เบาะรถจักรยานยนต์
เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวขอตรวจค้น
เมื่อชายดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่จึงทิ้งรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งหนีเข้าป่า
ครับและสามารถหลบหนีไปได้
คุณคุณสุวรรณนะครับคุณสุวรรณโปวังสา
ใช่ แล้วก็ในบันทึกแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมและพยานยืนยันว่า อืม
เป็นบุคคลผู้กระทำความผิดในคดีนี้จริง
ก็เลยเป็นที่มาของการออกหมายจับ
ก็ถ้าดูตามนี้ก็แสดงว่าวันวันที่เจ็ด มีนาปีหกสี่เนี่ย
มันมีการขนยาอยู่ท้ายหมู่บ้าน
คำถามคือวันที่เจ็ด มีนาหกสี่คุณสุวรรณอยู่ที่ไหนจริงๆแล้ว
มีนาคมสองห้าหกสี่อันนี้คือสพเมืองอุดรธานีใช่ไหม

แล้วมามีหมายจับคือต้นปี
หมายจับออกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ

สองสามีภรรยาทำงานโรงงานอยู่ที่บางปะอิน

พอดีว่าวันที่ห้าวันเกิดแม่

วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาแล้วหนูก็อยู่ยาว
อยู่ยาวแล้วทีนี้ได้กลับอุดรช่วงวันที่สิบสองค่ะเดี๋ยวอ่า
อุดรท้องที่เกิดเหตุที่เขาไปจับยากันแล้วมีจักรยานยนต์
ซึ่งคือชื่อของคุณพ่อใช่ไหมจักรยานยนต์เนี่ย

เพราะเพราะเราเป็นคนอุดรกันเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะ
ตากับยายอยู่ที่อุดรค่ะทำมาหากินที่อุดร

ดรแล้วที่ถูกจับบึงการคือไปซื้อ

เดี๋ยวท่านผู้ชมยังงงนะที่เกิดเหตุคืออุดร
แต่ครอบครัวนี้สามีภรรยาเขาทำงานที่บางปะอินอายุทยา
ลูกสาวความจริงก็อยู่อุดร ใช่ไหม

ทีนี้อะไรที่เราจะเหตุการณ์กี่โมงนะทนายโนบิ

ก็ทำงานตั้งแต่เช้ายันบ่ายแล้วก็เขาก็จะไปตกเบ็ด
เขาจะไปตกเบ็ดเขาเป็นคนชอบตกเบ็ด

ประมาณบ่ายโมงกว่าบ่ายโมงครึ่ง

เขาทำงานคล้ายคล้ายว่าทำงานเหมาเสร็จเร็วเขาก็เลิกเร็วอ่า
แล้วก็กลับบ้านก็ประมาณสองทุ่ม
ลูกสาววันนั้นก็ก็อยู่ที่
อยู่ที่โรงงานกับแม่กับพ่อค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงที่คุณสุวรรณไม่อยู่คือบ่ายโมงกว่า

โมงเย็นเฮียเปี๊ยกมันเป็นไปได้ไหมฮะ

แต่เขาไปตกปลาเขามีเพื่อนไปไหมหรือปกติมีค่ะมีค่ะ
ก็มีคนยืนยันว่าเขาไป ตกปลาอยู่ด้วยกัน มีค่ะใช่ค่ะ
ว่ามีรถต้องซิ่งจริงๆอะต้องเหยียบสักสองร้อยไมล์ทะลุอะ
ถ้าคุณจะแบบอยู่บางปะอินแล้วแบบ เออแล้วไปอุดรได้ อ่า เอายาบ้าไปส่ง สอง
เลิกงานตอนบ่ายโมงครึ่งเหตุเกิดสี่โมงคุณมีเวลาแค่สองชั่วโมงครึ่ง
คุณเหยียบจากอายุทยาไปอุดรเนี่ยนะสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นยืนยันด้วยการทำงานภรรยาลูกสาว
เพื่อนที่ไปตกปลาด้วยกันและเรื่องระยะทาง

ทำไมถึง มันไปลงที่คุณสุวรรณอาจ
จักรยานยนต์มันยังไงฮะจักรยานยนต์คันนี้

คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าแล้วจักรยานยนต์มันไปโผล่ที่ เออไปโผล่ตรงท้องที่
ที่ว่าเขาไปจับยาบ้าแล้วเจอยาบ้าเกือบสองแสนเมตร
ไอ้คนขี่มันวิ่งหนีเข้าป่าไปเนี่ย

คือลูกสาวตอนช่วงนั้นเขาพักที่อุดรเขาทำงานที่อุดร
เขาเลยโทรมาขอพ่อเขาบอกว่าพ่อหนูได้งานทำที่อุดร
แล้วหนูขอพ่อได้ไหมรถคันนี้ ส่งมาให้หนูขี่ทำงานเถอะ

อายุทยาพ่อแม่ทำงานอายุทยาแล้วมีจักรยานยนต์คันนี้
ใช่ค่ะ ปีหกสี่ลูกสาวบอกได้งานอุดรแล้วปีหก
หกสองหกสองอยากได้จักรยานยนต์ใช้ใช่ค่ะ
พ่อเลยส่งมาให้ ซึ่งแน่นอนว่าจักรยานยนต์คันนี้จะคือ ใช่ค่ะ
ชื่อของคุณสุวรรณ อ่าอ่าแล้วมันแล้วมันยังไงต่อ อ่าใช่
น้องพิมคือ คือพ่อส่งมาให้ปุ๊บหนูก็ขี่ไปทำงาน
ไปทำงานแล้วทีนี้คือหนูก็ทำงานในอุดรได้ไม่นาน
หนูก็ไปไปมามาอุดรกรุงเทพเพราะว่าหนูมีเพื่อนที่กรุงเทพอืม
เพื่อนก็แนะนำว่า มามาทำงานด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แนะนำมาหนูก็เออลองไปดูก็ได้แล้วหนูก็ขึ้นมาทำงานกับเพื่อนที่
กรุงเทพแล้วรถอะหนูฝากน้องไว้ที่บ้าน คือหนูมีรุ่นน้องที่รู้จักกันสนิทกัน
หนูก็ฝากไว้ที่บ้านเขาพ่อแม่น้องหนูเขาก็ดูแลรถให้
เขาก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรก็คือจอดไว้บ้านน้อง
แล้วทีนี้พอช่วงโควิดโควิดที่กรุงเทพมันเริ่มแรกแรกอะค่ะ
หนูก็กลับมากักตัวที่บ้านคือกลับมาพักผ่อน
ก็คือช่วงนั้นแหละได้มารู้จักกับแฟนอดีตแฟนหนู
ได้รู้จักกันก็ไปไปมามาบ้านเขากับบ้านบ้านหนู
คือบ้านแฟนอยู่ที่ตำบลกุศะนี่ใช่ไหม ใช่ใช่ค่ะอยู่อยู่บ้านโนนยางเนี่ยแหละค่ะ
อ่าค่ะแล้วทีนี้หนูก็ไปไปมามาบ้านเขา
แล้วทีนี้ก็คุยกันไปสักพักนึงก็สรุปหนูย้ายมาอยู่บ้านเขาเลย
ก็คือตกลงเป็นแฟนกันแล้วก็เลยย้ายเข้าไปอยู่บ้านบ้านเขา
พร้อมกับจักรยานยนต์คันนี้เหรอ อ่า ใช่ค่ะแล้วหนูก็ขี่ไป
ไปบ้านเขาเพราะว่ารถบ้านบ้านเขาไม่มีรถใช้
ช่วงนั้นปีพศไหนที่ไปอยู่กับแฟนเนี่ยอืมน่าจะหกสามค่ะ
หกสามอ่าแล้วยังไงต่อ แล้วทีนี้ก็อยู่กันไปสักพักนึงคือ
น้องหนูก็เลยชวนหนูทำมาลงทุนขายยำด้วยกันไหม
หนูก็โอเคตกลงขายยำด้วยกันตลาดนัดออกตลาดนัดตอนเย็น
ก็คือรถหนูก็จะจอดไว้บ้านเพราะว่าตื่นเช้ามาหนูต้องไปซื้อของ
กลับมาเตรียมของเพื่อออกตลาดนัดตอนบ่าย
ก็คือคนที่ใช้รถในในบ้านเนี่ยมีใครบ้างที่สามารถใช้ได้ที่
อยู่ในบ้านของ ในบ้านเลยหลักหลักเลยก็จะมีอดีตแฟนหนู เพราะว่าเขาอยู่บ้าน อ่า
คือเราเราก็ไปขายของตลาดนัดกับรุ่นน้อง จักรยานยนต์ของเราที่เป็นชื่อพ่อเนี่ย ใช่ค่ะหนู
ก็จอดไว้บ้านแฟน ใช่ค่ะเพราะว่าหนูจะเสียบกุญแจรถคาไว้ที่รถเลยค่ะ
แฟนเขาก็ใช้รถของเขาใช่ของเรานี่แหละใช่ใช้อ่าใช่ค่ะ
ก็คือเขาเขาก็ใช้เขาจะขี่ไปนู่นไปนี่ไปไหนคือช่วงที่ช่วงที่หนูไม่อยู่
ช่วงที่หนูออกตลาดนัดคือหนูก็จะไม่รู้ขายของตลาดนัดหนูก็จะขาย
แล้วกว่าหนูจะกลับมาก็ประมาณสองสามทุ่มกลับมาบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอไม่
ไม่ค่อยได้คุยกันครับกลับมาหนูก็อาบน้ำเข้านอนเลยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตลอด
ในส่วนของวันที่เจ็ดนี้เราอยู่ที่ไหน แล้วแล้วยัง ไงแล้วเจ็ดมีนาคมหกสี่มันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
ก็คือวันนั้น หนูได้เดินทางมาหาแม่หนูก่อนหน้านั้นก็คือหนูเดินทางมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภา
ปีหกสี่ขึ้นมาก่อนหลายวันเนี่ยใช่ค่ะตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกุมภา
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ยี่สิบแปดไปจนถึงเจ็ดมีนาคมหกสี่เนี่ย
จักรยานยนต์เราเนี่ย อยู่ที่บ้านแฟน ซึ่งตอนนี้เลิกกันไปแล้ว อยู่ที่ใช่ค่ะอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะเลิกกันเลิกกันไปแล้วค่ะ ก็คือพิมพ์พิมพ์พิมพ์กำลังจะบอกว่าวันนั้นพิมพ์ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะหนูก็ไม่รู้อยู่ดีดีคือจักรยานยนต์คันนั้นเนี่ย
เขาบอกชายไม่ทราบชื่อสกุล
แต่มันก็สี่โมงสี่โมงมันก็น่าจะพอมีแสงสว่างที่จะเห็น
คือผมเชื่อว่าคนที่ไปส่งยากันในช่วงนั้นเขาคงไม่ใส่หมวกกันน็อก
บ้านนอกอะนะฮะแล้วบอกว่าท้ายท้ายทุ่งนาด้วย
ลักษณะอย่างนี้แล้วการส่งยาอย่างนี้ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดชุด ชุดจับกลุ่มเนี่ยมีการไปซุ่มดูได้ขนาดนี้
นั่นหมายความว่าสายข่าวหรือว่าชุดสายลับ
เขาต้องมีการซุ่มจับ กับบุคคลที่กระทำความผิดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
สักระยะหนึ่งนะครับเป็นเดือนหรือเป็นเป็นหลายอาทิตย์
ถึงจะรู้ว่ามีการส่งยากันหรือจะมีการขนยา
ไม่ใช่ว่าอยู่ไปเจอปุ๊บให้ยาหรือเปล่าแล้วเข้าไปตรวจค้นไม่ใช่
ลักษณะนี้มันต้องมีสายลับหรือมีการซุ่มนะครับ
วันเนี่ยต้องมีการซุ่มแล้วคำถามคือสายข่าวรายงานไปอะ
กับบุคคลที่มายืนยันตัวลุงสุวรรณว่าลุงสุวรรณเป็นคนคนอยู่ในที่เกิดเหตุจริงเนี่ย
คุณมีการสอบละเอียดจริงหรือเปล่า

แล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยพิมพ์
หรือแม้แต่คุณสุวรรณเอง ก็ก็ยังอยู่ที่อายุทยา

สุขภาพไม่ดีเลิกทำงานที่ยุธยาแล้วใช่ค่ะ
กลับมาบ้านมาซื้อที่ที่แถวบึงกาล

จนยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกหก ตำรวจเอาหมายจับมาแล้วมาจับที่บ้าน ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องจักรยานยนต์คันนั้นก็วันนั้นมันถูกยึดเป็นของกลางไปแล้วนี่
ก็แสดงว่าเราก็ต้องรู้ว่าจักรยานยนต์เนี่ย
ตำรวจเขายึดเป็นของกลางในคดียาเสพติดหรือเปล่า
หรือมันอะไรยังไงมันถึงผ่านมาสองปีแล้วถึงมาถูกจับ
แล้วเขาบอกเขาเป็นแพ้ด้วยอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
เรื่องราวของคุณสุวรรณนะฮะตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
ขายาบ้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเมตรเกือบสองแสนเมตรนะฮะ
ทนายโนบีบอกนี่โทษสูงสุดเท่าไหร่นะ

แต่ครอบครัวเขาบอกเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
เขาไม่ได้ค้ายาเสพติดเขามีหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่าง
ลายนิ้วมือตอกบัตรเข้าทำงานยังมีเลยใช่ไหม

ผมขอไล่เรื่องรถจักรยานยนต์ต่อก่อน
น้องพิมจักรยานยนต์วันนั้นเนี่ยที่ถูกจับไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เราก็ไปขายของขายของอะไรของเราเนี่ย
พอกลับมาปุ๊บจักรยานยนต์มันหายไปเนี่ย

แล้วเรามารู้วันไหนว่าจักรยานยนต์ไม่อยู่แล้วมัน

มันผ่านมันผ่านไปประมาณสัก น่าจะสองสามวันได้ค่ะ
หนูเริ่มเอกใจแล้วคือรถรถไม่อยู่บ้าน
ปกติรถจะต้องเข้ามาจอดตอนเย็นทุกคืน

หนูก็ถามตื่นเช้ามาบางวันเจอเขานะ
หนูก็ถามว่าแล้วรถมอไซค์ไปไหนอะ
วันเขาก็บอกว่าโอ๊ยใช้น้องมันไปทำธุระข้างนอก
คนนู้นเออเดี๋ยวเขามาไปซื้อของข้างนอกนู่นนี่นั่น
หนูก็ไม่ได้สนใจจนมันผ่านไปนานมาก
ไม่เห็นสักทีหนูก็เลยเค้นถามเขาว่า
เอาดีดีรถเนี่ยไปไหน
ทำไมไม่ทำไมไม่เข้าบ้านสักที
เพราะว่ารถมันอยู่กับเราตลอดเราจะเห็น
เขาก็ยอมพูดขึ้นมาเขาบอกว่า
มีพี่ชื่อเอ่ยได้ไหม
มีวันนั้นเขาบอกว่าพี่เติ้ลยืมไป
เติ้ลยืมไปขี่ไปข้างนอก
วันนั้นเขาบอกว่าเขาออกไปตัดมาที่ทุ่งนากัน
คนชื่อเติ้ลนี่ขี่ออกไปทำธุระข้างนอก

เขาเขาบอกว่ามีรถตำรวจนี่ไล่บี้เขาอ่า

แล้วทีนี้คนชื่อเติ้ลนี่หนี
หนีได้ก็คือจอดรถแล้ววิ่งหนีเข้าป่า
วิ่งหนีเข้าป่าแล้วทีนี้ตำรวจก็วิ่งไล่ตาม

แล้วเขาก็เขาก็คือแยกย้ายกันวิ่งเลย
คือทั้งอดีตแฟนหนูทั้งคนชื่อเติ้ลทั้ง
ไม่รู้ว่าวันนั้นมีใครอยู่ด้วยแต่เขาบอกว่า
เขาก็วิ่งอะคือแยกย้ายกันวิ่งหนีเลย
แล้วเขาก็หลบไปกบดานที่
หมู่บ้านอื่นก็คือยังไม่ได้เข้าพื้นที่
เพราะว่าเขากลัวว่าตำรวจที่มามาดักซุ่มอยู่

เขาก็เลยไม่กล้าบอกหนูในช่วงนั้น

เขาก็บอกว่าเขาเขาพอหลังจากที่เขาวิ่งหนีเสร็จปุ๊บเขา
เขาบอกว่าน่าจะตำรวจยกยกขึ้นท้ายกระบะไปอ่า

หนูถามเขาว่าแล้วตำรวจชุดไหนมาจับไป
เขาบอกเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือพอไล่ไปไล่มาสรุปแล้วอดีตแฟนของน้องพิมก็เลยบอก
ไม่เป็นไร จักรยานยนต์เธอเดี๋ยวฉันหาจักรยานยนต์มาให้ใช้แทน

ซึ่งเป็นของใครก็ไม่รู้ค่ะก็มาใช้ชั่วคราวค่ะ
จนกระทั่งผ่านมาก็เลิกกัน

หลังจากเดือน เดือนมีนา

พอเลิกกันเราก็กลับมาอยู่ของเราที่บ้านของเรา
ค่ะกลับมาหาพ่อกับแม่ที่อายุทยาค่ะ
โดยที่จักรยานยนต์ที่เขาเอามาให้เราใช้ชั่วคราวเนี่ยที่เขาบอกไปหาจากเพื่อนเพื่อนอะไรเขามาใช้ไปก่อนเนี่ย
เอามาด้วยไหม ไม่ค่ะหนูก็ไม่กล้าเอามาเพราะมันไม่ใช่ของหนู
จักรยานยนต์ของเราที่เขาบอกสงสัยตำรวจเอาไปแล้วมั้ง ใช่ค่ะ
เราได้ไปตามคืนอะไรยังไงไหม หนูมีการพูดคุยกันค่ะ
หนูถามเขาว่าแล้วรถที่เขาไปโดนตำรวจจับแล้วจะเอาคืนยังไง
เขาบอกว่า ก็ไม่รู้สิเออเดี๋ยวว่างเดี๋ยวให้ลูกน้องเข้าไปดูให้หรอก
หนูก็ถามว่าจะเข้าไปดูที่ไหนเราจะเข้าไปดูวันไหน
เขาบอกเออเดี๋ยวได้เรื่องแล้วยังไงเดี๋ยวบอก
เขาก็ตอบมาแบบนี้แล้วเขาก็ปล่อยเฉยไปเลยเรื่องนี้
คือเขาไม่เอ่ยถึงขึ้นมาอีก เขาเขาทำงานอะไรปกติเขา
มีลูกน้องลูกน้องให้ไปดูด้วยอะไรมันมันไม่เชิงว่า
มันเป็นคำที่เรียกกันนะคะคือแบบ เด็กวัยรุ่นรุ่นน้องอย่างเงี้ย เด็กรุ่นน้อง
แต่เขาจะเรียกรวมว่าลูกน้องลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามีอายุเขาประมาณสามสิบสี่ตอนนั้นน่ะ
แต่เขาแล้วเขาทำงงทำงานปกติอะไรไหมฮะ
เขาเขารับจ้างทั่วไปตามหมู่บ้านนะคะมีคนจ้างไปทำอะไรเขาก็ไป
ไป ทำสวนเฝ้าสวนตัดต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไป
แต่เขาไม่มีงานประจำทำ ทีนี้ในในถ้าเกิดจะวิเคราะห์เองหรือสันนิษฐานเอาเองเนี่ย
คิดว่าที่ว่าตำรวจบอกมีคนนึงวิ่งหนีเข้าป่าไปเนี่ย
เป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยไม่ทราบชื่อเนี่ยคิดว่าจะเกี่ยวกับอะไรนะ
คนชื่อเติ้ลหรือเกี่ยวกับแฟนเราหรืออะไรยังไงหนู ก็คิดว่าจะต้องเป็นคนชื่อเติ้ลนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าตามที่เขาบอกหนูมาแบบนั้นนะเขาบอกหนูมาว่าพี่เติ้ลยืมไปอืม
แล้วทีนี้วันที่พ่อหนูโดนจับปุ๊บหนูก็ได้เข้าไปหาเขาที่บ้าน
แต่ไม่เจอเขาไม่เจออดีตแฟนเราใช่ค่ะเจอแต่แม่เขา
แม่เขาก็มาเล่าให้หนูฟังแบบนี้เหมือนกันเขาก็บอกว่าไอ้ไอ้เติ้ลนี่มันมันขี่ไป
มันขี่ไปแล้วทีนี้มันไปโดนตำรวจไล่จับมันตำรวจนี่ไล่ชนรถมัน
จนมันล้มแผลนี่เต็มตัวเลยเขาว่าอย่างนี้นะแผลนี่เต็มตัวเลย
แล้วทีนี้มันก็วิ่งหนีเข้าป่าวิ่งหนีเข้าป่าแล้วทีนี้มันก็ไม่รู้หรอก
มันก็ทิ้งรถไว้เลยอืมเขาเล่ามาแบบนี้ค่ะ
แล้วเราเคยเจอเติ้ลไหมตามเจอเติ้ลเจอไหมก็
ก็ตอนเมื่อตอนที่คบกันหนูก็เจอตลอด หลังหลังจากเกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุไม่เจอเลยค่ะไม่เจอ ทีนี้ทนายโนบิถ้าเกิดฟังอย่างนี้เนี่ย
วันนั้นอะถ้าเกิดตำรวจจะตาม ตามคนที่ครอบครองรถตามชื่ออะ
ชื่อสุวรรณโปวังสาเอาละคนร้ายหนีไปแต่ว่ารถจักรยานยนต์คันนี้มันชื่อเนี้ย
เขาก็น่าจะตามมาแล้วก็น่าจะมาเจอที่อายุทยาหรือเปล่า
เพราะว่าคุณสุวรรณเขาทำงานอยู่อายุทยาใช่ไหมไปตกปลาอยู่อะ
จริงผมสงสัยในการทำงานเนี่ยเยอะมากคำถามข้อที่หนึ่งคือ
ถ้าหากมีการซุ่มนะครับซุ่มที่จะจับยาเนี่ย
แหล่งข่าวคุณต้องยืนยันตัวบุคคลที่ชัดมากนะครับ ว่าต้องเป็นใคร
ต่อมาเนี่ยพอทิ้งรถปุ๊บเนี่ย การที่จะจับใครสักคนหนึ่งเพียงเพราะว่า
เขาเป็นผู้ครอบครองรถเนี่ยผมว่ามันมันยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอนะครับเพราะ
ขึ้นสู่ศาลเนี่ย ถ้าไม่ได้ตัวผู้กระทำความผิดในในที่เกิดเหตุ
ภาพถ่ายหรือภาพวงจรปิดชี้ชัดเนี่ย โอกาสยกสูงมาก
แล้วชุดจับกลุ่มเนี่ยจะรับผิดชอบไหวไหมนะครับประเด็นเนี้ย
ถ้าหากว่ามันเจอแต่รถคำถามคือยาบ้าเกือบสองแสนเมตร
มันต้องขยายผลการจับกลุ่ม ใช่ไหมฮะคุณต้องมีการส่งชุดสืบ
ทางปฏิบัติต้องมีมีให้ชุดสืบเนี่ยไปติดตาม
ถ้าคุณค้นทะเบียนราชเขาเรียบร้อยแล้วคุณต้องรู้เหรอฮะ
ว่าทะเบียนราชเขาอยู่ที่ไหนเมื่อไปถึงไม่เจอ
ก็ต้องสอบถามคนที่อยู่แถวนั้นว่าไอ้คนนี้มันปกติมันอยู่ไหน
เคยเจอหน้ามันไหมภูมิลำเนามันอยู่ไหนทำงานที่ไหน
คุณก็ประสานหรือคุณก็ส่งชุดสืบของคุณเนี่ยหรือประสานชุดจับกลุ่มหรือปปศในพื้นที่นั้น
ไปตามดูว่าพฤติกรรมมันเป็นยังไงนะครับ
มันก็จะได้ไทม์ไลน์เลยว่าเฮ้ยวันที่เจ็ด เฮ้ยสุวรรณอยู่ไหน
วันที่หกอยู่ไหนวันที่ห้าวันที่สี่อยู่ไหน
ใช่ไหมฮะถ้าหากคุณไปดูจริงจริงเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ย
ยังตอบคำถามไม่ได้คุณก็เชิญสุวรรณเนี่ย
ออกหมายเรียก หรือจะเชิญตัวมาก็ได้อืม
มาสอบปากคำที่สถานีตำรวจ เพราะภรรยาเขามีหลักฐาน
ก็คือห้ามีนาคมคุณสุวรรณก็ยังพาเมียเนี่ยไปฉลองวันเกิด

อันนี้คือตารางในการสแกนลายนิ้วมือของทางโรงงานนะครับ

โรงงานเนี่ยต้องสแกนลายนิ้วมือหนึ่งถึงสิบเนี่ยสแกนลายนิ้วมือทุกวันครับ
แล้ววันที่ห้าพาเมียไปฉลองวันเกิด

วันที่แปดเป็นนิ้วไปตรวจนิ้วที่กระเพาะปัสสาวะ
แล้ววันที่ แปดเนี่ย ขออนุญาตนะฮะอันนี้คืออันนี้ คือเอกสารที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยนะครับให้มานะครับ ที่โรง พยาบาลพระนครศรีอยุธยา
เป็นเอกสารประวัติการรักษานะครับ
ซึ่งขออนุญาตฮะเนี่ยวันที่เก้าเนี่ยวันที่เก้าวันที่เก้า วันที่แปดมีนาเนี่ยฮะ หกสี่
คือหลักฐานเนี่ยถ้าเกิดคุณมีโอกาสนะครับคุณให้โอกาสลุงสุวรรณเนี่ย
ไปชี้แจง ออกหมายหรือเชิญเขาไปให้ให้ให้ข้อมูลเนี่ย
เขาจะมีข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปยืนยันถิ่นที่อยู่ของเขา

คือณขณะนี้มันเหมือนกับว่าพอวันที่จับมอเตอร์ไซค์เมื่อเจ็ดมีนาคมหกสี่
แล้วมียาบ้าอยู่เกือบสองแสนเมตร ผู้ต้องหาวิ่งหายไป ครับ ใช่
มกราคมหกหก ด้วยข้อหา ใช่ครับ ครอบครองยาเสพติด
ซึ่งโทษหนักถึงประหารชีวิต ทำไมมันถึงไปหยุดแค่ตรงนั้นน่ะ ใช่ครับ
แล้วมาออกหมายจับยี่สิบเจ็ดมกราคมหก

คือเอาง่ายคุณเป็นชุดจับกลุ่มในจังหวัดเนี่ยในพื้นที่เนี่ย
คุณก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าไอ้รถคันนี้ใครใช้บ้านนี้มันอยู่ตรงไหน
ผมขออนุญาตพักครู่เดียวเพราะวันที่จับ เมียทำงานอยู่อยุธยา
ได้รับแจ้งมาหาสามีที่โรงพักใช่ไหมฮะ
คุณสุวรรณนี่เห็นบอกจะผูกคอตายเลยเหรอค่ะ
จะผูกคอตาย ผูกแล้วแต่ไม่ตายฮะ เหรอ ผูกแล้วเสื้อแขนยาว
หลุด เสื้อมันขาดแล้วคนไปเจอก่อนไม่งั้นตายแล้ว
กุมภาพันธ์หกหกที่ว่าตำรวจเอาเข้าห้องคุมตัวในโรงพักไปก่อนอย่างนี้เหรอ ที่สภ. ใช่ค่ะ
เมืองอุดรธานีเหรอ อ๋อสพย่อยนาคา ค่ะ สพย่อย สพ
ผมขอพักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแล้วจะยังไงกันต่อทีนี้เนี่ย
ถึงขั้นที่เขาผูกคอ ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาจะฆ่าตัวตายอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกหก นะฮะ
พอหมายจับออกแล้วก็มาถูกจับที่บ้านเนี่ย คุณสุวรรณก็ถูกคุมตัวไปที่โรงพักสพย่อยนาคา
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ลูกกับเมียได้รับแจ้ง วันรุ่งขึ้นใช่ไหมที่ไปหาที่โรงพัก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาใช้อะไรผูกคอกับห้อง เสื้อแขนยาวเขาค่ะเขาใส่เสื้อแขนยาวไป
ทำไมเขาถึงตัดสินใจอย่างนี้ฮะได้ได้คุยกับเขาวันนั้นเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าจะอยู่ไปทำไมโทษตัวเองไม่ได้ไม่ได้เป็นคนทำมันไม่ใช่ความผิดเขา
เขาน้อยใจเรื่องนี้เพราะว่าได้ยินเขาบอกว่ายาเยอะนะแม่มึง
เขาบอกว่าโทษประหารชีวิตอย่างเดียวเขาฉีดยาให้ฆ่าตายฆ่าตายเองไม่ดีกว่าเหรอ

แต่ถ้าเขามั่นใจในความบริสุทธิ์ของเขาทำไมเขาไม่หรือเขาพยายามบอกตำรวจ

เขาบอกแล้วเขาปฏิเสธไปแล้วแต่ตำรวจก็ว่ารับรับไปเถอะรับ

เขาบอกกับแฟนอย่างนั้นบอกว่ารับไปเถอะ
ติดคุกยังไงติดคุกก็ยังมีวันออก

ตำรวจเป็นคนพูดว่ารับไปเถอะติดคุกยังไงก็มีวันออก

พ่อหนูนั่งในฮ่องกงหนูนั่งหน้าฮ่องกง

ตอนนั้นแม่หนูยืนอยู่หน้าประตูก็คือมันมันจะเป็นห้องขัง

พอรู้เรื่องว่าพ่อผูกคอตายไง เรารับไม่ได้ไง
ก็เลยเดินออกไป พิมได้ยินอย่างนี้พิมว่าไงตอนนั้น
ตอนนั้นหนูก็เถียงกับตำรวจเลยล่ะค่ะหนูก็บอกว่า
ตำรวจจะให้พ่อหนูรับได้ยังไงในเมื่อพ่อหนูไม่ได้เป็นคนทำ
เขาก็ยังพูดใส่มาอีกว่าจะไม่ใช่คนทำได้ไง
ก็วันนั้นน่ะ เขาเขาแทนว่าก็
ก็ฉันเป็นคนเห็นพ่อเธอน่ะวิ่งหนีเข้าป่าเลย
ฉันยังเห็นหลังพ่อเธอวิ่งหนีเข้าป่าอยู่เลย
เมื่อเจ็ดมีนาคมหกสี่เหรอใช่ค่ะ
ตำรวจบอกนี่ยังเห็นพ่อเธอเนี่ยวิ่งหนีเข้าป่าอยู่เลย
ใช่ค่ะ สงสัยต้องมีสุวรรณสอง
เฮ้ย แล้วพ่อว่ายังไงตอนนั้นอะ
พ่อหนูก็นั่งในห้องห้องขังพ่อหนูก็บอกว่า

ผมไม่ได้อยู่อุดรผมอยู่อายุทยา
ผมเพิ่งกลับมาบ้านอยู่บึงการได้ไม่ถึงสามสี่เดือนเอง
พ่อหนูก็พูดแบบนี้แล้วทีนี้เขาก็พูดกลับมาว่า
ถ้าถ้ามั่นใจว่าไม่ผิดก็ไปสู้เอาในศาล
ไปบอกไปบอกศาลไปให้ทนายช่วยอยู่อยู่ศาลมีทนาย
จ้างทนายช่วยเอาเขาบอกแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายเขาก็ทำเรื่องส่งฟ้องแล้วก็ฝากขังที่ศาล
ซึ่งขณะนี้อยู่ที่เรือนจำที่อุดรธานีในระหว่างการฝากขังในคดีนะฮะ
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวด้วย คัดค้านการประ
ตัว ถ้าประกันตัวใช้หลักทรัพย์เท่าไหร่ฮะเนี่ย
อัตราโทษประหารชีวิตนี่ก็สูงครับไม่ต่ำกว่าห้าแสน โอ้โห
ก็เลยไปหา เฮียเปี๊ยก เฮียเปี๊ยก ค่ะ เฮียเปี๊ยกค่ะ ครับ
ได้ฟังเรื่องราวจากทางลูกสาวกับกับภรรยาเขาแล้วเนี่ย
อย่างนี้ครับพี่วันแรก วันแรกที่แม่แม่กับลูกเข้ามาลองเนี่ยว่าเป็นแพ้จริงๆใช่ไหม
ขอความช่วยเหลือเนี่ย ในเรื่องของยาเสพติดเนี่ย ครับ

แม่เขามั่นใจว่าสามีไม่ได้ทำโดนจับเป็นแพ้

พอบอกว่าเกือบสองแสนเมตร
ประโยคแรกที่วิ่งเข้ามาในสมองนะครับ
ประหาร ประโยคแรกวิ่งในสมองผมก่อนเลยครับประหาร
แต่คราวนี้ผมก็เลยถามว่าแล้วแม่เนี่ยทำไมยืนยันว่าสามีตัวเองไม่ได้ทำ
มีหลักฐานเลยเปล่าของแบบนี้ต้องมีหลักฐานนะเพราะยามันเยอะมากมันโทษประหารเลยนะ
แม่ต้องเอาชัดๆนะเพราะว่าอย่างนี้คือคือทางผมเนี่ย
แล้วก็ของทางทนายโนบิเนี่ยคือคือเราเนี่ยในเรื่องของยาเสพติดเนี่ย
เราจะจะจะไม่รับเคสในการช่วยยาเสพติด ครับ
คุณต้องบริสุทธิ์จริงล้านเปอร์เซ็นต์อย่าว่าร้อยเลยล้านเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ
จะให้เราช่วยอะคราวนี้วันนั้นเนี่ยแม่เขาเอาหลักฐานให้ดูสองอย่างก่อน
แม่บอกว่าเหตุเนี่ยตำรวจไปจับวันที่เจ็ดมีนา
สิ่งที่หลักฐานที่แม่เอาให้ดูคือวันนั้นคือเป็นภาพถ่ายงานวันเกิดแม่
วันที่ห้ามีนาคือก่อนเกิดเหตุ ครับ
เพราะว่าในภาพเนี่ยมันสามารถดูโปรไฟล์
มันจะบันทึกเลยว่าวันเวลาวันเดือนปีและเวลาถ่าย
โอเคผมก็ดูอะโอเควันที่ห้าอยู่โอเค อีกอันหนึ่งก็คือใบนัดหมอวันที่แปด
ว่าว่านายสุวรรณเนี่ยเข้ารับการรักษาจริงอะโอเคมีหลักฐานสองแล้วนะ
เฮียเปี๊ยกไล่จน จนไปได้เจอ อะไร ที่อะไรที่แน่ใจที่สุดว่าหลักฐานอันนี้ชัวร์ที่สุดละอ่า สองสอง หลักฐาน
อันนี้คือพอผมได้สองหลักฐานผมก็ยังไม่รับปากช่วยนะ คืออะไร ครับ
พร้อมผมสามคนลง อยุธยาทันทีเลยลงวันต่อไปเลยลงอยุธยาเลยครับ
ลงอยุธยาปุ๊บแล้วก็เข้าไปที่บริษัทเลย
จนได้ลายนิ้วมือไปขอลายนิ้วมือไปถามฝ่ายบุคคลไปขอลายนิ้วมือ
ไปคุยกับผู้จัดการไซส์งานแล้วก็ เพื่อนร่วมงานที่เห็นตัวตนว่า
ตั้งแต่วันที่ห้าหกเจ็ดแปด ให้ปากคำยืนยันว่าเห็น เดี๋ยวผม

ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ครับ
เดี๋ยวผมจะสอบถามเพิ่มเติมเมื่อวานก็ไปหาท่านมาใช่ไหมครับ

ที่ไปหามานะครับเดี๋ยวลองถามว่าเออจะจะมีแนวทางในการแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะครับ
สวัสดีครับท่านธนกิจครับสวัสดีครับท่านครับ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
ครับท่านครับกรณีของของคุณสุวรรณอย่างนี้ฮะ
แนวทางจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อได้ครับท่าน
พา ญาติของทางผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมาพบที่กระทรวงยุติธรรม
จะ ทำร้ายตัวเองหรือ ฆ่าตัวตายนะครับ
ก็ตอนนี้ก็ทางพบเรือนจำก็ให้นักจิตวิทยาเข้าไปดูแล
เรื่องสภาพจิตใจตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็
ในประเด็นที่ในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือเนี่ย
เราก็จะให้ทางกองทุนยุติธรรมเข้าช่วยเหลือ
ในส่วนนี้เรื่องของการยื่นเรื่องวงเงินประกันตัว
แล้วก็ให้ทนายความเนี่ยเข้าไปช่วยดูเกี่ยวกับเรื่องของ
ข้อกฎหมายด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนที่
เอ่อทำงานประเด็นนี้อยู่ครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะช่วยเรื่องของ
หากองทุนมาช่วยในการยื่นประกันตัวอย่างน้อยก็ได้ออกมาสู้คดีข้างนอก
ก็จะหาหลักฐานได้ชัดเจนหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือคือการการที่จะได้รับการประกันตัวหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่ดุลดุลยพินิจของศาลแหละนะครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามที่จะต้องเอ่อสนับสนุนในเรื่องข้อมูล ครับ
ที่จะต้องยื่นต่อสารเพื่อให้ศาลมีความเห็นว่าทางผู้ต้องหานั้นเนี่ย
เอ่อไม่ไม่น่าจะเป็นผู้ที่ก่อเหตุ นะครับในตรงนี้ครับเป็นเรื่อง
ที่จะต้องเอ่อช่วยช่วยกันดูเรื่องนี้ครับ ต้องต้องมีการอ่า
ไปสอบสวนใหม่ไล่สืบสวนสอบสวนใหม่ย้อนไปตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อ
เมื่อปีหกสี่ไหมฮะเจ็ดมีนาคม ก็อาจจะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่
ต้องดูอะครับว่าครับเป็นประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันมันมันมัน
ไปอย่างไรอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็คงจะต้องยื่นประกันตัวแล้ว
ต้องเอาข้อมูลตรงนี้คุยกับทางท่านอายการด้วยนะครับ
จะได้จะได้ช่วยสนับสนุนในเรื่องของข้อมูลว่า
ในขณะเกิดเหตุนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับ
แล้วก็เรื่องเรื่องของยานพานะเนี่ยเป็นของใครอย่างไรนั้นเนี่ย
จะต้องชี้แจงให้ถูกต้องนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องพยานหลักฐานที่สำคัญวันเวลานะครับ
ในเรื่องของพยานอื่นเนี่ยนะครับ
ก็คิดว่าทางทนายความเนี่ยได้ได้กล่าวถึงในรายการไป
พอสมควรแล้วนะครับก็เดี๋ยวคงจะได้ประสานงานกันเรื่องนี้ต่อไปครับ
ท่านธนกิจครับสมมุตินะฮะสมมุติว่าสุดท้ายปลายทางอ่า
เขาเป็นแพ้จริงจริงเนี่ยไอ้ช่วงระหว่างเนี้ยที่เขาถูกคุมตัวใน
ในเรือนจำก็ตามหรือว่าในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักก็ตาม
อันนี้ก็เข้าข่ายในการที่จะเรียกร้องค่าชดเชยอะไรยังไงได้ใช่ไหม
แน่นอนครับอันนี้เรียกร้องค่า ชดเชยในส่วนที่ครับ
เป็นเป็นผู้ต้องขังในคดีแพ้อย่างเงี้ยครับก็
อันนี้เรียกร้องได้ไม่ไม่ไม่น่าจะติด นะครับครับ อ่า เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับ
ขอบคุณนะครับท่านครับสำหรับข้อมูลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
นายโนบิจากนี้ไปเอายังไงต่อฮะเนี่ย ก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการอ่า
ประสานเพื่อที่จะทำเรื่องขอให้ท่านอายการสูงสุดนะครับ
ล่าสุดเราไปยื่นเรื่องที่สำนักงานอายการสูงสุดเพื่อให้มีการ
สอบส่วนเพิ่มเติมในประเด็นที่เรากำลังพูดถึงวันนี้แหละนะครับ
เราต้องการหาผู้กระทำความผิดมารับแต่ที่แน่นอนครับก็คือว่า
ก่อนที่จะไปหาผู้กระทำความผิดต้องให้โอกาสคุณลุงสุวรรณ
ในการแก้ต่างข้อเก่าหาคืนความจริงให้กับสังคมคืนความบริสุทธิ์ให้กับผู้ต้องหา
คือคดีนี้พ้นจากชั้นพนักงานสอบสวนไปแล้วใช่ไหมฮะ สำนวนอยู่ที่อัยการครับตอน
ว่ามีการออกหมายจับแล้วก็ไปคุมตัวแล้วก็ส่งอายการแล้ว
คือต้องบอกว่าสำนวนเนี่ยมันค้างมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
การออกหมายจับเนี่ยมันต้องออกหมายจับและสรุปสำนวนเนี่ย
ส่งไปที่อายการการจะได้ตัวผู้กระทำความผิดหรือไม่เนี่ย
ต้องออกหมายจับไว้อายุความมันมันมันมีของมันอยู่
ดังนั้นตำรวจที่ไม่สามารถเอาตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีภายในระยะเวลาได้
ต้องออกหมายจับแล้วส่งสำนวนไปก่อน แล้วอัยการถ้าเกิดติดใจสงสัยก็สั่งให้พนักงานสอบสวนไปสอบใหม่
ใช่ครับแน่นอนว่าเนี่ยเราต้องมีการสอบใหม่และก็ติดตามตัวผู้กระทำความผิดที่แท้จริง
มารับโทษให้ได้ครับ ด้วยหลักฐานต่างๆที่มีอยู่ในขณะนี้เฮียเปี๊ยก
มั่นใจว่าเขาสู้คดีได้แน่นอน มั่นใจครับมั่นใจเพราะว่าหลักฐานต่างๆเนี่ย
มันก็มีผู้ที่รับรองเอกสารหลักฐานทุกอย่างมีคนรับรองหมด ครับ อืม
วาสนา สุดท้ายมีอะไร อยากฝากบอกถึงใครอะไรยังไงไหม
คดีที่เกิดขึ้นกับสามีกับครอบครัวเรา อยากฝากบอกว่าอย่าไป สรุปแบบนี้ง่ายง่ายค่ะ
คนที่ไม่ผิดอะ มันเดือดร้อน เสียชื่อเสียงเสียอะไรหมดทุกอย่าง
ถ้าเกิดวันนั้นคุณพ่อเขาผูกคอตายสำเร็จ
แล้วแม่จะเป็นคนเสียเพิ่มขึ้นอีกนะ ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้กับใครอีก
ให้เขาสืบอะไรให้มันกระจ่างกว่านี้ก่อนค่อยลงมือทำ
วันนั้นเสื้อขาดใช่ไหม จะเกิดอะไรขึ้นวันนั้นน้องพิม เสื้อขาดค่ะ
ถ้าเสื้อไม่ขาดเนี่ย ก็ อธิบายไม่ถูก ขอให้
สู้กันต่อไปแล้วก็โชคดีตามหลักฐานที่มีอยู่นะครับ
อย่างที่ทนายโนบิบอกอย่างที่เฮียเปี๊ยกบอก ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อนะครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี